ทีนี้ที่จะให้ดูในเบรกนี้ดูด้านหลังสิ มันเกิดเหตุการณ์ลักษณะอะไรแบบนี้อีกแล้ว
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ดูจังหวะที่เธอออกมาจากลิฟต์ค่ะ อุ้ยโอ้โหไวมาก โอ้ ออกมาแล้วแทงเลยอะ เห็นไหม ใช่แทงคนที่กำลังเดิน

เหมือนกับมองเห็นมีดไหมอะตอนเนี้ย มองไม่เห็นไงเหมือนกับแบบเฮ้ยมีดเหมือนเอาแอบแอบอยู่ข้างหลังหรือเอาจากกระเป๋าหรือยังไงไม่รู้ไม่เห็น

โดนแทงเข้าที่ชายโครงขวานะคะส่วนคนเจ็บสองคนที่โดนแทงตอนเดินสวนเข้าไปในลิฟต์อะคนนึง
กับอีกคนนึงที่หน้าหอพัก ชื่อว่านายชลิตอายุ สี่สิบสาม ปี กับนาย มนสิทธการอายุ สิบเก้า ปี
เขาเป็นใครเหรอเ ขาอยู่ที่นี่นานหรือยังผู้หญิงคนที่ก่อเหตุชื่อว่านางสาวกัญญพัฒน์อายุยี่สิบแปดปีค่ะ อืม
อันนี้มันเกิดเหตุเมื่อวานนะคุณผู้ชมก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะผู้หญิงคนนี้โทรไปหาตำรวจ
เธอบอกว่าไม่เอาไม่ต้องการความช่วยเหลือแล้ว แล้วเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย อืม
คือเขามาก่อเหตุตอนกลางคืน ทีนี้ค่ะ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางตำรวจ
ตำรวจก็กระจายกำลังจนไปเจอผู้หญิงคนนี้ซ่อนอยู่ที่ข้างห้องน้ำ
คุณผู้ชมได้เห็นนะ แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอมีอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
และที่สำคัญเธอเอามีดแทงตัวเองสี่แผลนี่ค่ะตอนที่ไปเจอเห็นไหม
ตำรวจเนี่ยนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าแผลลึกนะแผลทะลุปอด
อาการเธอก็สาหัสดูมีดเล่มนี้สิคราบเลือดยังติดอยู่แบบนี้ค่ะ อืม ครับ อืม อะ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคนที่เสียชีวิตต้องบอกแบบนี้นะ
จริงแล้วตอนที่เกิดเหตุมันไม่ใช่เวลาทำงานของเขานะ
รอปภคนนี้เขามาทำงานแทนเพื่อนก็เลยไปถามเพื่อนของผู้ตาย
บอกว่าคือผู้ตายเนี่ยทำงานมาแปดปีแล้วปกติแล้วผู้ตายจะเข้าเวรหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวของเพื่อนเนี่ยหยุดก็เลยให้ผู้ตายมาเข้าเวรแทน
ถ้าเกิดว่าเขาไม่หยุดคงโดนแทงก็อาจจะเป็นเขาหรือเปล่า
แต่เขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเขาหยุดทำให้เพื่อนมาทำงานแทน
แล้วก็ต้องมาโดนแทงเสียชีวิตครับ
ก็เสียใจอะจริงนะพี่ก๊อฟใช่ไหมฮะเขาก็แบบรู้สึกผิดกับตัวเองอะ
ว่าเออถ้าเกิดเขาไม่หยุดไม่ลาเพื่อนก็คงไม่ตายหรือเปล่า
อย่างเงี้นะฮะส่วนศพของรบพอที่เสียชีวิตเนี่ย
ครอบครัวได้ทำเรื่องรับศพไปแล้วนะครับที่นิติเวชของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เลิมพระเกียรติแล้วก็กลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ค่ะ ก็ทางฝั่งภรรยาของรปภเนี่ยนะคะ
บอกแบบนี้บอกว่าตอนที่เกิดเหตุสามีไม่รู้ด้วยซ้ำนะ
จะโดนทำร้ายแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะป้องกันตัวอะไรเลยค่ะ
ฝั่งภรรยาบอกว่าถ้าเกิดถามได้นะถามคนก่อเหตุได้อยากรู้
เป็นอะไรอะทำไมอะทำไมต้องมาแทงสามีของเธอ
คือจะอ้างว่าป่วยจิตนะ
เพื่อเป็นการลดโทษอันนี้ภรรยาบอกว่าไม่เชื่อ
เพราะถ้าเกิดป่วยจริงจะมาอยู่ที่เนี่ย
อยู่ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้ว ก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้ยังไงอะ ได้ ยังไงเออ
คุณผู้ชมความคืบหน้าทางคดีนี้เนี่ยนะคะ
ทางผู้กำกับสพประตูน้ำจุลาลงกรเนี่ย

ค้นในห้องพักของฝั่งผู้ก่อเหตุเจออะไรบ้างอะ

เจอโทรศัพท์มือถือแล้วก็เจอพวกเอกสารประจำตัว
หนังสืออะไรต่างที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย
แต่เจอไหมสารเสพติดไม่มีค่ะ
มียาไหมยาที่เกี่ยวกับ ทางด้านจิตเวชก็ไม่มี
ค้นดูซิมีบัตรรักษาผู้ป่วยจิตเวทอะไรแบบนี้ไหมก็ไม่เจอ
แล้วก็ทำหนังสือถึงโรงพยาบาลเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจเลือดค่ะ
เพื่อที่จะหาสารเสพติดในร่างกาย
แล้วก็จากการสอบถามน้องชายของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าพี่สาวเนี่ย ไม่ได้ใช้ยา

แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยนะพี่สาวชอบเล่าเรื่องเพ้อฝัน
คือน้องบอกว่าพี่เหมือนคนไม่ปกติ

ทีนี้ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่เกิดขึ้น

มันก็อันตรายเพราะเราไม่รู้เลยเนอะ
ว่าคนรอบข้างเราจะมีอาการแบบนี้หรือเปล่า
คุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอบอกว่า
ต้องมารับเคราะห์แทนเพื่อนเลย